คุณผู้ชมคะเป็นเหตุชกต่อยกันนะคะ
จ่าทหารซึ่งเป็น มีปัญหานะคะชกต่อยกับหนุ่มเจ้าถิ่น
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
มีคนถ่ายคลิปนี้เอาไปไว้ได้ค่ะ
ก่อนทำไมเล่า ไอ้แล้วเมื่อกี้มึงพูดว่าไง มึงพูดว่าไง มึงบอกกูเก๋าแล้วสิงห์บุรีเก๋าอยู่ไล่ไม่ได้เหรอ พูดว่าไงล่ะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ฮะ ไม่ไม่ เราเอาไม้มาไหมมึงไม่เอาไม้ มึงไม่เอาไม้ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเขาเขามาต่อย เอาไม้ออกดิก็ชูตัวไปเลย เอาไม่ออกอะ เนี่ยค่ะ คลิปนี้มี
เห็นเหตุการณ์ถ่ายเอาไว้ แล้วคุณมารุธเนี่ย
ซึ่งเป็นผู้ชายเสื้อขาวในคลิปเนี่ยก็เอามาร้องเรียนกับสื่อค่ะ
เขาบอกว่ากลางดึกวันที่ยี่สิบสามมกราคมเขาขี่มอเตอร์ไซค์
มาซื้อข้าวที่ร้านสะดวกซื้อกำลังจะกลับบ้าน
ก็มีผู้ชายประมาณสามสี่คนเดินตามออกมา
แล้วเอาเท้าถีบรถมอเตอร์ไซค์ของเขาจนล้มค่ะ

เขาไปเอาไม้ที่อยู่ในรถออกมาป้องกันตัว
แต่ว่าอีกฝ่ายนึงบอกให้ทิ้งไม้แล้วมาสู้กันตัวต่อตัว
พอคว่างไม้ทิ้งก็ถูกวิ่งเข้ามาใส่
แล้วก็ชกต่อยอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะไม่
ไม่ได้มีการรุมนะคะแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็พยายามวิ่งหนีค่ะ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำแผลที่โรงพยาบาล

แต่ปัญหาก็คือว่าเขาบอกว่าคดีไม่คืบนะคะ
โดยนายมารุธบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นทหารยศจ่า
ค่ายทหารพัฒนาเคลื่อนที่ สิบสี่ ที่บ่อไร่จังหวัดตราด
ก็ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักมาก่อนค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพบกับพันเอกอนุวัฒน์เหลืองวิไลนะคะ

แล้วก็เรียกผู้ใต้บังคับบัญชาคือจ่าเค
พร้อมกับนายมารุธผู้เสียหายและแม่
มาพูดคุยกันเรื่องค่ารักษาพยาบาลค่าชดเชย

นายมรุษยอมรับว่ามีเรื่องส่วนตัวกับจ๋าเค
ไม่ได้เกี่ยวกับสังกัดค่ะ

ก็ได้ให้ผู้เสียหายไปฟ้องร้อง

ทั้งสองคนคือทะเลาะวิวาทส่วนผู้เสียหายอ้างว่า

ตำรวจไม่ให้ดูทำให้คดีพลิกจากถูกทำร้ายร่างกาย

ทางผู้เสียหายอ้างแบบนั้นนะคะ